การปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดนะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกันกับกรมราชทัณฑ์เขาไปจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด
ปัจจุบันเนี่ยขบวนการเขามีการเปลี่ยนวิธีคือสั่งการผ่านทางญาติที่เข้าไปเยี่ยมผู้ต้องขังในเรือนจำนะ
มีการปรับรูปแบบใหม่นะครับและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดบุกเข้าไปค้นเรือนจำคลองเปรมรวมทั้งเรือนจำทั่วประเทศด้วยนะครับ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกว่า สองร้อย นายเข้าไปตรวจค้นแดน สอง เรือนจำกลางคลองเปรมครับซึ่งเป็นแดนความมั่นคงสูง
แล้วก็ส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้ต้องขังคดีค้ายาเสพติดรวม แปดร้อยห้าสิบแปด คน ตามมาตรการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็วันขึ้นปีใหม่นะครับ
โดยเข้าไปตรวจค้นอาคารเรือนนอนพร้อมสุ่มตรวจปัสสาวะผู้ต้องขังทั้งหมด เก้าสิบ คน
นายเรืองศักดิ์สุวารีรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ระบุว่าการตรวจค้นครั้งนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ใช้การสุ่มเลือกแดนเลือกห้องนอนแล้วก็ตรวจปัสสาวะผู้ต้องขัง
ผลการตรวจไม่พบสิ่งของต้องห้าม และไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะ พร้อมยืนยันว่าการตรวจค้นนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รู้เห็นหรือเกี่ยวข้องเป็นการส่งซิกแต่อย่างใดนะครับ
โดยให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้นเป็นผู้สุ่มเลือกเองเลยนะครับ
จากมาตรการตรวจค้นห้องขังเป็นระยะทำให้กระบวนการค้ายาเสพติดนั้นได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการสื่อสารอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป
จากเดิมเนี่ยจะใช้โทรศัพท์มือถือ ซึ่งบางทีก็เอาฝังดินเอาไว้ แล้วก็ขุดขึ้นมาโทร หรือมีการโยนข้ามกำแพงต่างๆ มากมาย
เป็นการสื่อสารผ่านทางห้องเยี่ยมของญาติกับผู้ต้องขังโดยตรง
ซึ่งเรือนจำมีการจัดทำบัญชีผู้ต้องขังที่สุ่มเสี่ยงเอาไว้แล้ว
แล้วก็เฝ้าฟังการสนทนาในห้องเยี่ยมญาติด้วย
พร้อมประสานข้อมูลกับตำรวจปรับปรามยาเสพติดอย่างใกล้ชิด
บอกว่าตั้งแต่วันที่สิบเก้าธันวาคมจนถึงปัจจุบันนี้แหละ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดปิดล้อมตรวจค้นเรือนจำต่าง
ในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดรวมห้ามเรือนจำประกอบไปด้วย
เรือนจำกลางคลองเปรมเรือนจำกลางอายุทยา
เรือนจำระยองเรือนจำครองไผ่และเรือนจำนราธิวาส
และดำเนินการลักษณะแบบนี้ต่อไป
เพื่อป้องกันไม่ให้กระบวนการค้ายาเสพติดในเรือนจำนั้น

อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบ
จากเดิมใช้โทรศัพท์มือถือปัจจุบันเขาสั่งการผ่านทางญาติ
แล้วให้ญาติที่เข้าไปเยี่ยมเป็นคนบอกข้อมูลต่อกับขบวนการค้ายาเสพติด

ค่ะก็ถือว่าญาติให้ความร่วมมือในการค้ายาเสพติดด้วยนะคะ
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่จะต้องมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้น
สำหรับช่วงเวลาของการเยี่ยมญาติ ใช่ครับ